ดูอีกหนึ่งเรื่องไปดูฝีมือของตำรวจกันต่อนี่แหละค่ะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกไปค้นบ้านหลังนึงเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะ
เรื่องของยาเสพติดก็คือกลุ่มนี้เขาถูกใช้เอาสถานที่นี้เป็นมั่วสุมเสพยาบ้าแล้วก็รับส่งยา
ตำรวจได้ข่าวมาก็บุกเข้าไปจับตัววัยรุ่นได้สามคนแต่จังหวะที่เข้าไปจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
วัยรุ่นกลุ่มเนี้ยเขาก็พยายามที่จะทำลายหลักฐาน อ่า

บ้าเนี่ยเทลงท่อระบายน้ำ แล้วตำรวจทำ

ไปลอง เนี่ยคุณผู้ชมไปดู โอ้ทันด้วยไว

ในพื้นที่ตำบลคลองเฉลิมในอำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุง
เพราะว่าได้รับแจ้งเบาะแสมาค่ะว่าบ้านหลังนี้แหละ
ถูกใช้เป็นที่พักยาเสพติดแล้วก็มั่วสุมเสพยาด้วย
บุกเข้าไปจับวัยรุ่นได้สามคนค่ะ
ชื่อนายอภิเชษศรียานเกมวัยยี่สิบสามปี
นายสุธิชัยขาวเหลือ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็นายสุภกิจรักจำรูนอายุสามสิบสองปีนะคะ
ซึ่งระหว่างที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจค้นเนี่ย
ได้ยินเสียงราดน้ำลงโถส้วมแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนของอะไรสักอย่างเนี่ย

แวบแรกเจ้าหน้าที่รู้เลยว่าเทยาเสพติดลงไปแน่
สั่งการเลยให้อีกคนนึงวิ่งเอาตระก้าไปรองที่บริเวณปลายท่อค่ะ

เขารู้ด้วยปลายท่ออยู่ตรงไหนอะ เก่งจริงๆเนี่ยค่ะเอาตะกร้ามารองแบบนี้เลย
แล้วก็ได้ยาบ้ามาจำนวนนึงค่ะแล้วพอไปตรวจค้นภายในบ้านเนี่ย
ก็ยึดยาบ้ามาได้ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเอ็ด เม็ดเลยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์การเสพด้วย
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังออกมาจากห้องเช่าข้างๆไปถามดูเขาว่ายังไงคะ
เขาบอกว่า ชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยไม่รู้จักกับเจ้าของบ้านนะคะ
ก็เลยงัดกับประตูเข้าไปด้านในพบเด็กวัยแค่ขวบเศษยืนร้องไห้อยู่ลำพัง
ไม่พบพ่อกับแม่เด็กก่อนที่จะมีชาวบ้านแสดงตัวว่าเป็นญาติ
เขาบอกว่าสงสัยพ่อกับแม่เด็กกลัวความผิดอะปิดบ้านเลยแล้วก็ทิ้งลูกอยู่คนเดียวเด็กเลยร้องไห้ไง
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจก็จับกลุ่มเอเย่นค้ายาเสพติดรายหนึ่งได้ในพื้นที่อำเภอกงหรานี่แหละ
แล้วก็เอเย่นคนนั้นเป็นคนซัดทอดว่าบ้านเช่าหลังนี้ถูกใช้เป็นแหล่งมั่วสุมแล้วก็ลักลอบขายยาเสพติดด้วย
ถึงได้เข้ามาตรวจค้นกันที่นี่ทั้งตำรวจทั้งทหารเลยนะคะ ค่ะ
ก็ควบคุมตัววัยรุ่นทั้งสามคนไปดำเนินคดียึดรถจักรยานยนต์รถยนต์ไว้
ตรวจสอบว่าได้มาจากการค้ายาเสพติดหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปดูกันก่อนนะคะ
แต่ก็น่าคิดนะพอถึงเวลาจับกลุ่มอย่างนี้ใช่ไหม
เวลาเวลาซ่อนหลักฐานหรือว่าทำลายหลักฐานเนี่ยเอา
เอาทิ้งชะโครกใช่ไหมคะ ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
เขาไม่เอากลับมาใช้ต่อใช่ไหม เอาไปขายใหม่อย่างเงี้ยเหรอ?
คือเอาจริงคือเราไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะเรื่องยาเสพติด
แต่มันก็น่าคิดเนอะค่ะคือจริงมันทำไม่ถูกอยู่แล้ว
มันไม่ถูกกฎหมายด้วยแล้วก็แม้ถึงขนาดทิ้งลูกทิ้งเต้าเอาไว้
แล้วก็ตัวเองหนีนี่ ไม่ ไหวเลย นะ มันไม่น่าเล่น เลยจริงๆ เอาพูดตรงๆเลยอะ